ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยทีเดียว
แล้วกลายเป็นว่าทำให้มีคนเสียชีวิตถึงสามศพ
จากเหตุการณ์นะคะที่เกิดระเบิดค่ะเป็นไอสารที่เขาเอามา
เขาเรียกว่าอะไรคุณเอามาสารตั้งต้นเร่งการออกดอกลำไย
ปลูกลำไยมักจะใช้อันนี้แต่ก็มีคำเตือนอยู่บ่อยครั้งว่าสาร
อันตราย ครับ จริง อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะกลายเป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้เลย
เหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นในสวนลำไยค่ะที่อำเภอพร้าวที่เชียงใหม่
เกิดตอนบ่ายเมื่อวานแล้วตอนแรกเลยเนี่ยคนที่เสียชีวิตนัดจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คือมีสองคนเป็นผู้หญิงถูกแรงระเบิดเนี่ย
จนร่างกายเนี่ยฉีกขาดแหลกเละเลยทราบชื่อต่อมาว่าเป็นแรงงานชาวเมียนมา
ชื่อนางแดงอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมชื่อนางสาวนัชยานะคะ
เป็นน้องภรรยาของเจ้าของบ้านแล้วก็ตามมาด้วยมีคนอาการเจ็บเนี่ย
คือเจ็บสาหัสหนึ่งคนจากเมื่อวานนี้สุดท้ายเขาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมฮะสภาพศพของแต่ละคนน่าสยดสยองมากนะฮะ
คนแรกเนี่ยร่างแหลกเลยคนที่สองคุณนี่คนแรกที่ร่างแหลกอยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะ
คนที่สองคุณถูกแรงอัดกระเด็นไปติดตรงต้นไม้ ต้นลำไยอะ
ตรงต้นลำไยเนี่ยกระเด็นขึ้นไปแบบนี้นะฮะ
อืมสุดท้ายคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ก็เศร้าเลยล่ะค่ะ
กลายเป็นมีคนเสียชีวิตถึงสามศพนะคะที่เกิดเหตุตรงนี้มันเป็นบ้านชั้นเดียว
บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนี่คือสภาพ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วพังเสียหายทั้งหลัง
ยังรวมไปถึงรถยนต์อีกสองคันค่ะอาคารเนี่ยเหลือแต่โครงสร้างนะคะ
เจ้าของบ้านให้ข้อมูลมาแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือตัวนางสาวนัชยา
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่เสียชีวิตนะคะ
เธอเนี่ยมาดูคนงานผสมสารตั้งต้นเพื่อใช้เร่งออกดอกลำไย
ซึ่งไอสารเนี้มันจะเป็นสารโพแทสเซียมคลอเรตค่ะ สาม กระสอบ
กระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม และยังมีสารยูเรียอีกหนึ่งกระสอบ ห้าสิบ กิโลกรัม
สุดท้ายมันเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาแบบไม่มีใครคาดคิดค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบ
ทราบมาแบบนี้ตอนก่อนเกิดเหตุระเบิด
คนงานกำลังอยู่ระหว่างการผสมสารโพแทสเซียมแล้วก็สารยูเรีย
แล้วมันก็ระเบิดขึ้นมาตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะคะ
พลังงานของระเบิดรุนแรงเหมือนเทียบเท่ากับระเบิดจริงขนาดไหน
แต่มันรุนแรงมากจนกลายเป็นสร้างแรงอัดให้ชิ้นส่วนเนี่ย
ของคนตายอย่างที่บอกกระจายออกไปไกลจากจุดระเบิดถึงสามสิบเมตรเลย
กระเด็นไกลนะคุณจากตัวบ้านกระเด็นมาถึงต้นลำไย
ใช่ค่ะทางด้านของภูมิกับสพพร้าวนะคะท่านเปิดเผยแบบนี้
สอบสวนเจ้าของสวนลำไยเบื้องต้นก็เหตุสลดครั้งนี้
เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของคนงานซึ่งเพิ่งจะมีการรับเข้ามาทำงานใหม่
ผสมสารเคมีที่มันเกิดปฏิกิริยาไวไฟโดยไม่ได้มีการควบคุมรัดกลุ่ม

น่ากลัวมากทีนี้เนี่ยตอนนี้เบื้องต้นนะคะถ้าทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่า
มีการแจ้งสามข้อกล่าวหากับเจ้าของสวนลำไยนะคะ
ในเรื่องของการครอบครองสารเคมีอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเรื่องของกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็เรื่องข้อกล่าวหาให้ที่พักพิงกับแรงงานต่างด้าวด้วยค่ะ
และตำรวจก็ยังพบข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า

ชาวสวนจะซื้อมาแล้วใส่ต้นลำไย
เขาจะไม่ได้เก็บเอาไว้เป็นจำนวนมากขนาดนี้
เอาล่ะพูดถึงเรื่องของสารอะไรตัวนี้นะ
คืออาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์ก็ให้ข้อมูลตรงนี้
รวมถึงนักวิชาการอื่นก็เคยให้ข้อมูลแล้ว

มันสามารถระเบิดได้เองเมื่อมีอุณหภูมิสูงกว่าจุดเดือด
มันเป็นสารที่เติมออกซิเจน
และบังเอิญพบว่าสามารถชักนำการออกดอกของลำไย

คุณผู้ชมฮะดังนั้นนะฮะเขาเลยนิยมเอามาเนี่ย
เร่งการออกดอกของลำไยในช่วงการผลิตนอกฤดูกาล
เพราะลำไยมักจะออกตอนหน้าหนาวใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะเพื่อการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนของลำไยนะฮะ
ทำให้ลำไยมันมีฮอร์โมนชนิดหนึ่ง
ก็คือไซโตไคนินสูง
และนั่นเองทำให้ลำไยออกดอกได้ดีออกผลได้ดี
ต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกว่าเกษตรกร

แล้วเอาไปผสมกับอะไรรู้ไหมคุณกับสารอื่น
เช่นกรรมฐานผงถ่านขี้เลื่อยปุ๋ยยูเรีย

แล้วทีนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์พอเอาไปผสมกันปุ๊บ
ปรากฏว่ามันระเบิดได้ง่าย
ห้ามกระแทกห้ามตำให้เกิดประกายไฟ
เก็บไว้ต้องเก็บในที่เย็นอากาศถ่ายเท
มิดชิดและเก็บให้ห่างไกลจากพวกปุ๋ยยูเรีย
เคมีปุ๋ยคอกหรือว่าถ่านด้วยซ้ำ

คราวนี้เอามาเก็บไว้เป็นกุฎดังเลยคุณ

นี่แหละครับก็คือข้อมูลที่ให้ความรู้กันนะฮะ